ดูเหตุแรกนี้ก่อนที่นนทบุรี
แม่โหดแต่เช้าเลยเรา
พบศพของชายนิรนามครับถูกฆ่าปาดคอหมกป่า

แล้วก็เอามาทิ้งที่นี่แหละฮะเพื่ออำพรางคดี
นะครับ นี่ฮะตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบจุดพบศพบริเวณกำแพงปูน
ซอยวัดจำปาที่ตำบลบางขุนกองที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ตำรวจสพบางกรวยพร้อมด้วยแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
อาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยูก็เข้าร่วมตรวจสอบนะครับ
จุดนี้เป็นถนนสองเลนฮะร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะนี่อยู่ข้างทางแบบนี้
มีแผ่นไม้อัดทับอยู่สภาพนอนคว่ำหน้าครับ
เสื้อยืดสีดำกางเกงยีนขายาวที่ลำคอนะฮะ
พบบาดแผลเกิดจากของมีคม
ส่วนข้อเท้าขวาถูกผูกมัดด้วยเชือกฟางสีเหลือง
ภายในตัวเจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นไม่พบเอกสารระบุตัวตนนะครับ
ห่างออกไปจากศพประมาณยี่สิบเมตรพบปลอกกระสุนปืน
ไม่ทราบขนาดจำนวนหนึ่งปลอกตกอยู่กลางถนนฮะ
ทีนี้ก็สอบถามกับพยานพ่อค้ากับข้าวรถพุ่มพวง
ที่ขับผ่านแถวนี้พอดิบพอดีเลย
คุณพี่อติวิทย์ซึ่งเป็นผู้พบศพคนแรก
ให้ข้อมูลบอกว่าเขานำรถมาจอดที่จุดนี้
เพื่อจะขายของนะจังหวะนั้นเอ๊ะ
พอลงจากรถมาทำไมมันมีกลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรงนะ
ก็เห็นแต่ไม้เห็นแต่พงหญ้าเห็นแต่อะไรแบบนี้นะฮะ
แทบช็อกฮะพบศพมนุษย์เต็มสองตาเลย

เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานบอกว่าผู้เสียชีวิตอาจจะถูกฆาตกรรม

เอามาทิ้งที่นี่เอามาทิ้งไว้ตรงจุดนี้
แต่ตำรวจยังสงสัยอยู่อีกอย่างหนึ่ง

คุณเพราะว่าศพเหมือนถูกฆ่ามาหลายวันแล้ว
ครับ เออแต่มาเจอปลอกกระสุนปืนตรงนี้

เออคือถ้าฆาตกรรมจากที่อื่นแล้วเอาศพมาอำพรางตรงนี้

นั่นน่ะสิมันเกี่ยวพันกันหรือเปล่า
หรือมันจะเป็นสองคดีหรือมันเป็นคดีเดียวกัน

โดยเฉพาะเรื่องของกล้องวงจรปิดแถวนี้นะฮะ
เพื่อหาเบาะแสคนร้ายต่อไปนะครับ